คุณผู้ชมครับที่อุดรธานีเนี่ยเขื่อนห้วยหลวงช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
เดี๋ยวไปดูภาพ คนไปเที่ยวเยอะเหลือเกิน
แต่คนเขาก็เป็นห่วงว่าคนที่ไปเที่ยวกันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
คือส่วนใหญ่แทบไม่ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ
กินเบียร์เปิดเพลงเสียงดังนี่ฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับคือแม้ว่า
บางกลุ่มจะบอกเอาทิ้งระยะหงระยะห่างแต่ว่าในกลุ่มด้วยกันเองเนี่ยคือมัน
ก็ดูน่ากลัวเหลือเกินกับการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า นะครับ นี่เพจ
ไม่ใส่แมสกันเลยไปแบบชิวไม่ใส่แมส ไปกันเป็นกลุ่มกินเหล้ากินเบียร์
เปิดเพลงเสียงดังถึงจะทิ้งระยะห่างแต่ก็น่ากลัวอยู่ดีถ้าคนเยอะขนาดนี้
ขนาดคนขายของขายลูกชิ้นขายไอติมยังไม่ใส่แมสเลยไม่คิดว่าคนจะ
เยอะขนาดนี้นี่ฮะบรรยากาศนี่รถติดยาวโดยบนสรรเขื่อน
บรรยากาศรอบก็จะเห็นว่าคนที่ไปเที่ยวก็ไม่ค่อยใส่หน้ากากอนามัย
นะไปนั่งริมสรรเขื่อนกินอาหารสังสรรค์กัน
ก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะฮะว่าเออแบบนี้เนี่ยมันจะอันตรายไหม
นะครับทั้งคนไปเที่ยวทั้งคนขายนะครับเขื่อนห้วยหลวงเนี่ย
อยู่ในตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของอุดรธานี
คือที่นี่บรรยากาศดีเราก็พยายามตรวจสอบว่า
มันภาพเก่าหรือภาพใหม่ ตกลงคือภาพปัจจุบันนี่แหละนะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีผู้ติดโควิดสิบเก้านะฮะมีนะครับ ล่าสุด ค่ะ
นายสยามสุริมงคลผู้ราชการจังหวัดอุดรธานีบอกว่าตรวจสอบแล้ว
ภาพนี้นะครับมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการ
ห้ามไม่ให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้อีกเด็ดขาด
ให้ปิดทางขึ้นลงเลยตรงสรรเขื่อนเนี่ยปิดประกาศ
ห้ามใครมาทำกิจกรรมอะไรอีก
ฝ่าฝืนปรับสองหมื่นบาท
ประหลัดอำเภอสั่งให้ผู้ใหญ่บ้าน
สั่งให้จัดเวรยามเฝ้าระวังพื้นที่แล้วนะครับ
โอ้โหคือคือไปเที่ยวก็ได้นั่นแหละ
เพียงแต่ว่าการระมัดระวังป้องกัน
หรือว่าการจำกัดจำนวนของคนที่จะไปรวมกลุ่มกัน
ตรงนี้มันต้องมีคนดูแลด้วย จริงค่ะ